จากเรื่องของอุบัติเหตุมาดูเรื่องของน้ำ
สถานการณ์น้ำติดตามอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ
วันนี้เรามีรายงานหลายพื้นที่เลย
ไปเริ่มจากที่นครราชศรีมากันก่อน
ตอนนี้น่าห่วงมากเพราะว่าเมื่อคืนนี้ค่ะ
น้ำป่าเนี่ยมันไหลทะลักมาช่วงกลางดึก
เข้าท่วมอำเภอด่านขุนทศถนนสีคิ้วชัยภูมิ

สั่งตั้งกองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน
โดยน้ำป่าเนี่ยล้นมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร

ถึงตัวอำเภอด่านขุนทศจังหวัดนครราชศรีมาอย่างรวดเร็ว
ทะลักเข้าท่วมโรงเรียนบ้านจันโคกรัก แล้วก็ไหลบ่าเข้าท่วมถนนสีคิ้วชัยภูมิ
ตั้งแต่หน้าโรงเรียนผ่านหน้าปั๊มน้ำมันสยามปตทด่านขุนทดยาวเรื่อยไปเลยค่ะ
จนเข้าตัวอำเภอด่านขุนทศถึงหน้าโรงรับจำนำ
ชาวบ้านเขาบอกมวลน้ำเนี่ยมันไหลเร็วมากนะคะไหลเข้ามาเต็มถนนทั้งขาเข้าขาออกระยะทางยาวกว่าห้าร้อยเมตร
ระดับน้ำสูงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ
นายกรอบชัยบุญอรณะผู้ว่าราชการจังหวัดก็รุดเยี่ยมชาวบ้านทันที
แล้วก็สั่งตั้งกองอำนวยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่หน้าโรงรับจำนำริมถนนสีคิ้วชัยภูมิเนี่ยนะคะ
มีการเตรียมจัดโรงครัวพระราชทานที่สำนักงานเทศบาลตำบลด่านขุนทดค่ะ
ประชาชนจำนวนมากก็รวมตัวกันสองฝั่งถนนจะข้ามฝั่งไปทำงาน
ต้องอาศัยรถบรรทุกที่วิ่งผ่านไปมาช่วยรับคนไปด้วย
นอกจากนี้ยังมีรถเทรลเลอร์ของชาวบ้านออกมารับรถจักรยานยนต์ข้ามฟากด้วยนะคะ
กลายเป็นรถข้ามฟากแล้วไม่ให้เรือข้ามฟาก
ส่วนอาสากู้ภัยมูลนิธิสว่างมงคลศรัทธาจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
ก็ต้องนำเรือท้องแบนไปรับผู้ป่วย
รวมทั้งหญิงท้องใกล้คลอดวัย ยี่สิบสาม ปี
เพราะว่าระดับน้ำท่วมมันสูงมาก
ต้องใช้เปรย์หามออกมาจากพื้นที่แบบนี้เลยค่ะ
แล้วนำขึ้นเรือฝ่าสายน้ำไปส่งที่โรงพยาบาลวิเชียรบุรี
การทำงานเจ้าหน้าที่บอกก็ยากลำบากนะคะ
เพราะว่าบางช่วงกระแสน้ำมันไหลเชี่ยว
แต่ก็ลุล่วงปลอดภัยดีนะคะคุณแม่
โดยจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รับอิทธิพลจากพายุเตี้ยนหมู่
ก็เลยมีฝนตกหนักน้ำท่วมสูงหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในอำเภอบึงสามพันธุ์อำเภอวิเชียรบุรี
เส้นทางรถทุกชนิดสัญจรไม่ได้แล้วค่ะ
ถือว่าเป็นอุทกภัยที่หนักที่สุดในรอบสิบปีเลยนะคะ
ส่วนนครสวรรค์หน่อยนครสวรรค์เนี่ยน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์
ถนนสายหนองบัวเพชรบูรณ์บางจุดน้ำท่วมสูงจนรถเล็ก
ไม่สามารถจะผ่านได้แล้วนะคะ น้ำที่เข้าท่วมชุมชนยังคงเพิ่มสูงขึ้น
เพราะว่าน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์มันไหลเข้าพื้นที่มาเพิ่มเติมเข้าเรื่อยๆอะค่ะ
ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่าน้ำจากเทือกเขาเพชรบูรณ์และฝนที่ตกลงมา
ทำให้น้ำไหลเข้าพื้นที่อำเภอหนองบัวตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แม้ว่าจะกั้นกระสอบทรายป้องกันน้ำเข้าบ้าน
ก็ไม่เป็นผลล่ะค่ะน้ำมาเร็วก็ได้รับความเดือดร้อนกันอย่างมาก
ส่วนที่อุทัยธานีน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติแม่วงไหลบ่าทะลักลงสู่แม่น้ำตากแดดอย่างเร็วนะคะ
ล้นตลิ่งทะลักเข้าท่วมหลายหมู่บ้านในอำเภอสว่างอารมณ์อำเภอทับทัน
บ้านเรือนถูกน้ำท่วมสูง หนึ่งถึงสอง เมตร รวมถึงกว่า สามร้อย หลังคาเรือนค่ะ
พื้นที่การเกษตรโดยเฉพาะนาข้าวที่กำลังจะเก็บเกี่ยวและนาข้าวที่เพาะปลูกใหม่นับหมื่นไร่
จมอยู่ใต้บาดาล ถนนภายในหมู่บ้านหลายเส้นทางถูกน้ำท่วมสูง
ตอนนี้น้ำยังทะลักเข้าท่วมวัดด้วยนะคะหลายหลายแห่งเลยค่ะ
พระสงฆ์ไม่สามารถออกบิณฑบาตได้ ชาวบ้านบอกว่าพื้นที่นี้ถูกน้ำท่วมซ้ำซากเกือบทุกปี
แต่ไม่เคยมากถึงขนาดนี้นะคะ ปีนี้ท่วมสูงมากหวั่นจะท่วมหนักเหมือนปีห้าสี่
และนี่นับว่าเป็นน้ำท่วมหนักครบรอบสิบปีหลังจากท่วมหนักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วย
ปีนี้หกสี่พอดี มันจะเจอแบบนั้นอีกไหม สิบปีพอดี
กรุงเทพเราจะต้องนั่งเรือกันอีกป่ะคะ ต้องติดตามนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของฝนเนาะจะลงมาเติมมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ส่วนที่อำเภอลำสนที่จังหวัดลบบุรีค่ะจุดนี้น่าเป็นห่วงเช่นเดียวกัน
ทีมข่าวของเรารายงานออกมาบอกมาว่าอ่างเก็บน้ำกุตาเพชร
ตอนนี้ปริมาณน้ำล้นสปิลเวย์แล้วพอล้นสปิลเวย์ตอนนี้ไหลไปเรื่อยๆค่ะ
ไหลเข้าเมืองค่ะไหลเข้าตัวอำเภอนะคะเขาบอกว่าแป๊บเดียว
น้ำสูงท่วมมิดหัวแล้วนะคะกู้ภัยตอนนี้ออกทำงานก็คือการช่วยเหลือประชาชน

ตอนนี้เรากำลังช่วยผู้ประสบเหตุ
ตอนนี้ติดอยู่หลายหลังคาเรือนเลยนะครับ
มีทั้งเด็กผู้ใหญ่นะครับผู้แก่

แล้วก็ คนชรานะครับ
ตอนนี้เรา กำลังทยอย

อยู่เอามาก่อน เด็กเด็กเด็กเด็กมาก่อนก็ได้ครับ
ตัวเล็กมาลูกตัวเล็กมาตัวเล็กมาก่อน
ตัวเล็กมาก่อนนะเดี๋ยวมาอีกรอบนึงนะ
นี่เป็นภาพของเหตุการณ์ช่วงค่ำเมื่อวานนี้ค่ะ

ชาวบ้านเขาบอกตั้งตัวไม่ทันเลยเก็บได้แต่ข้าวของที่จำเป็น
และต้องออกมายืนรอเจ้าหน้าที่ที่หน้าบ้านเพื่อที่จะขึ้นเรือออกไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย
ก็คือวัดกุตาเพชรซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดจัดให้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวนะคะ
แต่ว่าในที่สุดเจ้าหน้าที่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ค่ะ
และแต่ว่าอย่างไรก็ตามไม่สามารถนำเรือกลับพื้นที่ไปได้
เนื่องจากกระแสน้ำไหลเชี่ยวกรากน้ำขึ้นอย่างรวดเร็ว
คุณผู้ชมคะเร็วแค่ไหนไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าก็ห้านาทีอะ

นะคะเป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านออกจากกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากขวางถนนสาย สองศูนย์ห้า ลำสนที่ชัยภูมิค่ะ
สายนี้รถเรือก็ไม่สามารถเข้าไปได้แล้วน้ำนึกว่าเป็นแม่น้ำค่ะจุดนี้เคยเป็นถนนมาก่อนนะคะ
น้ำเร็วน้ำแรงเจ้าหน้าที่จะต้องพยุงหิ้วปีก
พาผู้ประสบภัยเดินฝาน้ำออกมาค่ะซึ่งเป็นคุณยายนะคะ
คุณยายออกจากโรงพยาบาลมาไม่นานค่ะก็ไม่ค่อยมีแรงเดินนะคะ
สรุปแล้วเจ้าหน้าที่ช่วยออกมาได้ปลอดภัย
แต่สภาพก็ทุลักทุเลแบบนี้ให้คุณผู้ชมดูภาพค่ะ ยังมีประชาชนอยู่ตามบ้านอีกเยอะมากเลยนะครับ ซอยนี้เดี๋ยวนะครับเมื่อสักครู่เราเห็นอุ้มเด็กลุยออกมา ตอนนี้นะก็คือน้ำเนี่ยหลากลงมา เร็วและแรงมากนะครับ ที่เห็นอยู่นี่คือรถไม่สามารถผ่านได้แล้วนะครับตอนนี้ระดับน้ำสูง กว่า

ติดเตียงได้เลยครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปช่วยนะเดี๋ยวรอสักครู่ ตอนนี้ในบ้านนะ ในบ้านคือน้ำ บ้านชั้นเดียวอะครับ
อยู่กันไม่ได้นะครับ บ้านชั้นเดียวอยู่กันไม่ได้
จะต้องและตอนนี้ต้องบอกว่าฝนตกลงมา
คือในบ้านไม่สามารถอยู่ได้แล้วนะครับ
รถกู้ภัยนะครับทั้งร่วมกระตันยูพุทธไทยสวรรค์
ติดอยู่ข้างในนะครับถูกน้ำซัดไม่สามารถขับได้นะครับ
ถูกน้ำซัดตะแคงอยู่ด้านในนะครับ
ตอนนี้นะครับทีมเข้าไปพยายามจะช่วยคนป่วยออกมาก่อนนะครับหนึ่งคน

แม่ค่อยๆยืนนะช้าๆแม่ค่อยๆยืน
ช้า ไหวไหมครับ ยายเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมา
คุณยายท่านนี้แหละค่ะที่เจ้าหน้าที่ต้องพาออกมาจากบ้าน
แล้วก็ท่านก็คือยังเดินไม่ค่อยสะดวกนะคะ

แล้วก็ขาไม่สามารถทนแรงน้ำที่มันไหลเชี่ยวกรากได้แบบนี้นะคะ
เอาไปดูที่อำเภอเมืองลบบุรีกันบ้างค่ะ
เป็นน้ำป่าจากเทือกเขาโคกตูม

และชุมชนบ้านเขาหนีบหมู่ที่เจ็ดเขตเทศบาลตำบลท่าสาราค่ะ
ชาวบ้านกว่าห้าสิบหลังคาเรือน

น้ำนี่มาเร็วมากนะคะสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตร

ที่ท่าสาราเก้าโมงเช้าค่ะ
ที่ตำบลนิคมสร้างตนเอง
ประชาชนต้องถอดรองเท้าเดินลุยน้ำ

มีน้ำท่วมขังอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรค่ะ รถจักรยานยนต์ต้องลุยฝ่าคลื่นน้ำ
และเครื่องก็ดับค่ะเจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันเข็นรถเข้าข้างทาง
นอกจากนี้มวลน้ำไหลหลากไปท่วมวัดเขาแก้ว โรงพักแยกนิคมสร้างตนเอง
และน้ำก็ไหลผ่านถนนสายพหลโยธินมุ่งหน้าจังหวัดสระบุรี
คือตอนนี้การจราจรคับข้างนะคะตำรวจทหาร กู้ภัยเร่งอำนวยความ สะดวก รวมประมาณยี่สิบ ถึง
ส่วนประชาชนที่มีบ้านติดริมน้ำต้องเร่งนำกระสอบทรายมากั้นหน้าร้านค่ะ
แล้วก็เก็บของกันอลละหมานเลยคาดว่ามวลน้ำจะยังคงไหลหลากมาอย่างต่อเนื่อง
จากที่มีฝนตกหนักในพื้นที่ตำบลโคกตูม ขณะนี้เองจังหวัดขอกำลังจากหน่วยงานทหาร
ตำรวจอาสาสมัครมูลนิธิต่างๆนะคะลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนในการขนย้ายสิ่งของ
เตรียมรับมือมวลน้ำอีกระลอก คือพอฝนหยุดตกก็จะเป็นระลอกนี้
และระลอกใหม่ก็จะตามมาสมทบอีกอ๋อต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดนะคะ
ดูที่ชัยภูมิอย่างที่เราเกริ่นไว้สถานการณ์ตอนนี้ถือว่าเข้าขั้นวิกฤตหนักเลยนะคะ
เพราะว่าน้ำท่วมเนี่ยขยายวงกว้างไปเนี่ยเกือบเกือบสิบอำเภอแล้ว
หนักที่สุดเลยคืออำเภอบำเน็ตนรงน้ำท่วมสูงกว่าสองเมตรนะคะ
ทางโรงพยาบาลประจำอำเภอเนี่ยจำเป็นต้องย้ายผู้ป่วยออกมานะคะ
เพราะว่าน้ำมันท่วมแล้วเดี๋ยวจะดูแลคนป่วยได้ยากลำบากนะคะ
ต้องหนีน้ำท่วมกันออกมาค่ะน้ำเนี่ยมาช่วงกลางดึกเลยนะคะ
ตั้งแต่ช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาน้ำป่าล้นเขื่อนลำคันฉูหลากเข้าท่วม
ย่านเศรษฐกิจการค้าและบ้านเรือนประชาชนเกือบทั้งอำเภอบำเหน็จนรงค์
จังหวัดชายภูมิค่ะบางจุดในพื้นที่รุ่มต่ำ
น้ำท่วมสูงถึงสองเมตรนะคะ มิดหัวค่ะสองเมตร
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าน้ำป่าหลากมาเร็วแรงมากแล้วมันมากลางคืน
ตั้งตัวกันไม่ทันค่ะไม่ทันได้เก็บข้าวของทรัพย์สินจมน้ำเสียหายไปเยอะเลยค่ะ
ส่วนอีกจุดที่วิกฤตก็คือโรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์ที่น้ำไหลบ่าเข้าท่วมตัวอาคารโรงพยาบาล
เพื่อความปลอดภัยนะคะ น้ำเนี่ยท่วมสูง และมีพยาบาลอัดคลิปขอความช่วยเหลือนะคะ
ให้มาช่วยกันย้ายคนไข้แล้วก็แมวอีกสามตัวที่ติดอยู่ในโรงพยาบาลด้วยค่ะ

ที่นี่มีแมวอยู่สามตัวมีคนไข้หนึ่งคนนะคะ ถ้ามีอะไรก็เข้ามาช่วยแมวสามตัวกับคนหนึ่งคนนี้ด้วยนะคะ
แต่ตอนแรกค่ะเจ้าหน้าที่เขายังไม่สามารถเข้าไปถึงตัวโรงพยาบาลได้
เพราะว่าน้ำมันไหลแรงแล้วก็สูงเพิ่มขึ้นต่อเนื่องจนกระทั่งช่วงดึกนะคะ
ส่วนความเสียหายเบื้องต้นแน่นอนค่ะ อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์จมหายไปกับกระแสน้ำ
ส่วนรถพยาบาลรถบุคลากรการแพทย์รถญาติผู้ป่วยที่จอดอยู่ในโรงพยาบาล
จมน้ำมิดกันหลังคารถมิดหมดเลยอะค่ะได้รับความเสียหายนะคะเนี่ยค่ะ
นะคะได้นำอศเจ้าหน้าที่อำเภอรวมทั้งเจ้าหน้าที่พยาบาลแพทย์
บุคลากรทางการแพทย์เร่งอพยพผู้ไปตั้งกันอ่านต่อเนื่องจนถึงช่วงสายเลยนะคะ
ซึ่งก็มีผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่รักษาตัวในโรงพยาบาลรวมสิบราย
ผู้ป่วยทั่วไป สามสิบ ราย แพทย์พยาบาลรวมแล้วอีกกว่า ยี่สิบ รายค่ะ
ผู้ป่วยทั้งหมดถูกนำส่งต่อไปที่โรงพยาบาลพระทองคำจังหวัดนครราชสีมาชั่วคราว
เพราะว่าระดับน้ำที่ท่วมภายในโรงพยาบาลยังสูงมิดหลังคารถตู้ค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องตัดกระแสไฟฟ้าไม่สามารถที่จะทำการรักษาผู้ป่วยได้นะคะถ้าไม่มีกระแสไฟ
มาเลยมาเลย ค่ะ ส่วนนี้เป็นภาพบรรยากาศเมื่อช่วงเที่ยง
ก่อนเที่ยงวันนี้นะคะที่มูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรมชัยภูมิ
ไปช่วยเหลืออพยพชาวบ้านแล้วก็ช่วยนำผู้ป่วยออกมาจากบ้านค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านผู้ประสบภัยน้ำท่วมบ้านคำปิงอยู่หลังโรงพยาบาลบำเน็ตนรงค์
การช่วยเหลือก็ทุลักทุเลพอควรนะคะเพราะระดับน้ำยังท่วมสูง
กระแสน้ำก็ไหลเชี่ยว ส่วนที่อำเภอจตุรัสค่ะ
เกิดน้ำป่าหลากเข้าท่วมพื้นที่หนักที่สุดไม่แพ้กันเลยตั้งแต่กลางดึกที่ผ่านมา
ต้องประกาศเตือนผู้ใช้เส้นทางบนถนนทางหลวงหมายเลขสองศูนย์หนึ่งชัยภูมิสีคิ้ว
ช่วงก่อนเข้าถึงตัวอำเภอจตุรัสเชื่อมผ่านออกจังหวัดชายภูมิ
จังหวัดนครราชศรีมานะคะตอนนี้รถเล็กทุกชนิด
ไม่สามารถใช้เส้นทางเส้นนี้ได้ และล่าสุดยังมีน้ำป่าหลากท่วมสูง
เกือบมิดหลังคาบ้านเข้าไปในพื้นที่ตัวอำเภอจตุรัสด้วยค่ะ
ซึ่งเป็นโซนเศรษฐกิจกลางตัวอำเภอนะคะความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ก็มีการประสานมูลนิธิกู้ภัยต่างในชายภูมิ
นครราชศรีมาและขอนแก่นนำอุปกรณ์เรือ
ในหลายตำบลของอำเภอจตุรัสค่ะ
เราตรวจสอบไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นนครราชศรีมาอุทัยธานีลบบุรี
และล่าสุดที่อ่านไปก็คือชัยภูมิ
เพราะว่าภาคเหนือตอนล่างโดนฝนมาประมาณย้ำเลยนะ

โดยเฉพาะพื้นที่สุโขทัยค่ะตอนนี้น้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่
ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจอำเภอเมืองนั่นเองนะคะ
ให้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงก่อนนี่คือภาพมุมสูงนะคะ
น้ำขยายวงกว้างและเข้าท่วมเขตเศรษฐกิจ
เป็นฝั่งขวานะคะของอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
จะเป็นเส้นทางสะพานพระร่วงจนถึงวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัย
ระดับน้ำประมาณห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
ที่น้ำเข้าท่วมแบบนี้เพราะว่าอ่างเก็บน้ำแม่มอก
และอ่างเก็บน้ำแม่รำพันธ์ล้นสปิลเวย์ค่ะ
แล้วก็เข้ามาท่วมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ส่วนที่โรงพยาบาลสุโขทัยน้ำท่วมเช่นเดียวกันค่ะ
ระดับน้ำค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อย
เจ้าหน้าที่นะคะมีความกังวลว่าน้ำเนี่ยจะเข้ามาท่วมในพื้นที่โรงพยาบาล
จึงต้องนำกระสอบทรายมากั้นที่หน้าโรงพยาบาลค่ะ
ส่วนคนป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ที่เข้ามารับการรักษา

อำนวยความสะดวกด้วยการจัดรถทหารเข้ามาช่วยรับส่งด้วย
และช่วงที่ทีมข่าวของเรานะคะเข้าไปทำข่าวที่โรงพยาบาล
มีภาพหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่ปรากฏออกมาค่ะ
ญาติเนี่ยมารับศพของผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ไฟฟ้าช็อตนะคะ
โรงพยาบาลจะต้องเข็นศพออกมาทางเรือท้องแบนนะคะ
ทหารก็ช่วยนะคะและหลังจากนั้นนำศพขึ้นรถทหาร
ที่ทหารจะขับรถมาส่งศพให้ที่วัด
พอถึงวัดก็ต้องแบกศพลงจากเรือท้องแบนอีก
แล้วค่อยลากเข้าวัดเพื่อทำพิธีบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ
จากสถานการณ์แบบนี้เองช่วงสายวันนี้นะคะ
น้ำก็เอ่อล้นเข้าท่วมต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่เศรษฐกิจ
ฝั่งตะวันตกบ้างค่ะของสุโขทัย
สุโขทัยเมืองเก่าตั้งแต่สี่แยกคลองโพไปจนถึงหน้าห้างบิ๊กซี
จุดนี้ระยะทางประมาณห้ากิโลเมตรน้ำค่อนข้างสูงนะคะ

โดยเฉพาะหน้าโรงพยาบาลสุโขทัยหน้าโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคม
หน้าวิทยาลัยหน้าตสินสุโขทัยและวิทยาลัยเทคนิคสุโขทัยค่ะ
น้ำท่วมตอนนี้หนึ่งเมตรแล้วนะคะ
แล้วน้ำไหลข้ามถนนอย่างรุนแรง
ทำให้ประชาชนผู้ป่วยญาติรวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล

โดยสารเข้าไปส่งบริเวณด้านหน้า
ซึ่งวางแนวกระสอบทรายห้าชั้น
รวมทั้งสายบายพาสที่เชื่อมจากสี่แยกคลองโพ
ไปจนถึงบริเวณสามแยกปีกไม้
ขนส่งสุโขทัยน้ำท่วมสูงเหมือนกัน
และน้ำก็ไม่มีทีท่าว่าจะลดลงด้วย
นอกจากนี้นะคะยังมีฝนตกลงมาเพิ่มในพื้นที่อีกด้วยค่ะ
ทำให้การเดินทางตอนนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ประชาชนบอกว่ายากลำบากมากแบบนี้ค่ะ
น้ำถ้าเดินนี่คือเป็นผู้ชายเนาะน่าจะสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรขึ้นไป

ก็นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
เพราะว่าเมื่อวานบอกเอาไว้แล้วกำหนดอะไรเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยนะคะ
นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะก็ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์
ท่านก็บอกว่าขอให้ประชาชนเข้มแข็ง
ชวนประชาชนมาช่วยกันสวดมนต์ไล่พายุด้วยนะคะ

กับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
ค่ะก็เป็นการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรีและคณะในช่วงวันหยุดนะคะ
เพื่อติดตามรับฟังปัญหาสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็เน้นย้ำนะคะว่าปัญหาน้ำท่วมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
รัฐบาลได้เร่งแก้ปัญหาค่ะแล้วก็จะเร่งเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบ
ไม่ว่าจะเป็นที่จังหวัดสุโขทัยหรือจังหวัดชายภูมิหรือและลบบุรีค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีใช้เวลาช่วงวันหยุดลงติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
ที่อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยค่ะพร้อมกับคณะอาทิ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
นายสมศักดิ์เทพสุธินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
นายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
แล้วก็นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
รวมถึงวันนี้นะคะก็มีสอสอกลุ่มสามมิตร
ทั้งจังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชร
เดินทางมาต้อนรับนายกรัฐมนตรีอย่างหนาแน่นเลยนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการทักทายประชาชนนะคะ
แล้วก็ได้ขึ้นบนรถยนต์ที่ เป็นรถของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ
ทักทายกับประชาชนที่อยู่ตามสองข้างทางนะคะ
แล้วก็โบกมือให้กำลังใจค่ะนายกรัมรีก็กล่าวกับประชาชนในบางช่วงนะคะ
ที่มีการพบปากกับชาวบ้านบอกว่าปัญหาการเมืองไม่ใช่มีเพียงแค่ตรงนี้ค่ะ
ซึ่งก็มีหลายที่ด้วยกันโดยเฉพาะขณะนี้ก็มีพายุเข้ามา
ทำให้ประชาชนหลายพื้นที่ต้องได้รับผลกระทบค่ะปีนี้ก็มีพายุเข้ามาแล้วถึงห้าลูก
และนี่ก็เป็นเพียงลูกเดียวจึงขอให้ประชาชนทุกคนช่วยกันสวดมนต์ค่ะ
เพื่อให้พายุอย่าให้เข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ทำให้ประชาชนเดือดร้อนอีกเลยค่ะ
วันนี้พายุเข้ามาลูกนะ ปีก่อนปีหกสี่หกสามเข้ามาห้าลูก
นี่ลูกเดียวนะจับๆหน่อย นะ สวดมนต์หน่อยจะมาอีกเลย นะ

แล้ว เออ

และคณะนะคะก็ได้เดินทางมาที่วัดบ้านซ่าน
รับฟังรายงานสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดจากทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ซึ่งทางผู้ว่าก็รายงานนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมล่าสุดที่จังหวัดสุโขทัยในตอนนี้
ทั้งเก้าอำเภอก็ได้เริ่มที่จะคลี่คลายลงแล้ว
ที่อำเภอศรีสำรงก็ยังมีน้ำท่วมรวมถึงพื้นที่การเกษตรนะคะได้รับผลกระทบ ทั้งหมดนะคะ
มีเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดห้าสิบสามหมู่บ้าน
แล้วก็มีน้ำท่วมขังบ้านเรือนสามสิบห้าหมู่บ้านค่ะ
และระหว่างที่นายกรัฐมนตรีได้มาพบปะกับชาวบ้านที่วัดบ้านซ่านนะคะ
ก็มีกลุ่มชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างสนามบินสุโขทัยค่ะ
รวมตัวกันถือป้ายเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีช่วยเหลือ
เพราะเคยไปยื่นหนังสือร้องเรียนขอความเป็นธรรมถึงธรรมเนียบรัฐบาลแล้วนะคะ
แต่ก็ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือ
แล้วก็เหลียวแลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
วันนี้ชาวบ้านจึงบุกมา เรียกร้องขอความเป็นธรรมกับนายกรัฐมนตรี

รัฐมนตรีมาถึงจังหวัดสุโขทัยแล้วก็อยากให้นายกรัฐ
รับหนังสือจากมือชาวบ้านไม่ใช่หลบหนี

แบบนี้ค่ะ ครับครับแค่รับรู้หน่อยเดียวเพราะผมส่ง

ไหนหมดที่จังหวัดผมก็ไป เรื่องมันไม่ถึง

นายกมาถึง ครับนายกมาถึงผมก็อยากจะส่งหนังสือหน่อย

รู้ถึงปัญหาโดยตรงเลยครับหนังสือผมไม่อยู่ไหนแล้ว

ที่ดินหน้าสนามบินครอบครองไว้อะ

จังหวัดชายภูมิและลบบุรีก็ยังมีน้ำท่วมอยู่
ซึ่งในวันพุธนะคะนายกรัฐมนตรีก็จะลงพื้นที่
เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วม
แล้วก็เร่งเยียวยาให้กับประชาชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ทั้งหมดคือบรรยากาศที่เกิดขึ้นในการลงพื้นที่ของนายกรัฐมนตรี
เพื่อติดตามสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
จิรวรรณรักษาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสุโขทัยค่ะ

นายกรัฐมนตรีบอกเนี่ยเพิ่งลูกเดียวนะ
ปกตินี่เจอปีละห้าลูก
แต่จริงแล้วมันก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือไว้นะคะ
แต่ว่าตอนนี้น้ำมาแล้วสถานการณ์น้ำมาแล้ว
ถ้ามีพายุลูกอื่นมาอีกจะทำยังไง
จะมีแผนรองรับไหม เดี๋ยวจะไม่ทันเอานะคะ

มันเพิ่มขึ้นมันใช้เวลาแค่ประมาณ สองถึงสาม วันเท่านั้นเองนะคะ
เอานอกจากนี้นะคะคือเมื่อช่วงเบรกที่แล้ว
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปทันทีค่ะ
คุณวิมลวันธรรมพักดีนะคะ

เดี๋ยวเราไปดูสถานการณ์ล่าสุดกันที่ชายภูมิกันนะคะ

ค่ะ ค่ะภาพที่เราเห็นอยู่บริเวณด้านหลังนี้ก็คือ
ตอนนี้น้ำนั้นเป็นผืนเดียวกันกับพื้นดินไปหมดแล้วนะคะ

นี่เป็นเจ้าหน้าที่ กู้ภัยนะคะที่เข้ามาดูแลแล้วก็อำนวยความสะดวกในการขนย้ายผู้ป่วยของโรงพยาบาลบำเหน็จนรงค์ต้องบอกว่าตั้งแต่เดินทางมาถึงนะคะมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหนักถึงสองรายด้วยกันซึ่งมีการเคลื่อนย้ายมาตลอดทั้งวันค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะอยู่ระหว่างการรอผู้ป่วยที่ป่วยด้วยอาการรักษาโควิด สิบเก้า นะคะซึ่งพี่ๆกู้ภัยเหล่านี้ก็จะอำนวยความสะดวกนะคะในการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายออกไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย
ที่ที่เราเห็นบริเวณด้านข้างนะคะเดี๋ยวเรากวาดกล้องจะกวาดไปให้ดูนะคะนั่นเป็นลานจอดรถของโรงพยาบาลซึ่งตอนนี้ก็จะเหลือเพียงแค่หลังคาเท่านั้นแล้วก็พื้นดินเนี่ยคือมองไม่เห็นเลยผืนน้ำทั้งหมดก็จะ กลืนกินไปทั้งหมดนะคะซึ่งตอนนี้ความเสียหายนั้นค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวค่ะส่วนความเสียหายภาย

อาการเบื้องต้นตลอดนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ของทางโรงพยาบาล ซึ่งเราจะเห็นนะคะว่าระดับน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ ประมาณเกือบแปดสิบเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปพูดคุย สวัสดีค่ะ อันนี้มาจากอาคารไหนนะ
คะ มาจากตึกผู้ป่วยในค่ะ ตึกผู้ป่วยในตอนนี้ข้างในนี่เป็นยังไงบ้างแล้วคะ ตอนนี้กำลังลำเลียงคนไข้ออกมา
ล็อตสุดท้ายเป็นคนไข้โควิดค่ะ ค่ะเหลือ ใช่เหลือเจ็ดคนสุดท้ายค่ะ
เดินเดินได้ค่ะค่ะคือตอนนี้สถานการณ์ของโรงพยาบาลเนี่ยก็คือ
ระดับน้ำแบบนี้คือไม่สามารถที่จะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ที่น้ำมาเนี่ยได้ได้ประสบเวลาช่วงเวลานั้นไหมคะ
อยู่ค่ะอยู่เวรบ่าย อ๋อ เล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง
คือมีแจ้งจากโรงพยาบาลว่ามีให้มีน้ำทะลักเข้ามาแล้วทีนี้ก็เลยแจ้งจากอ่า
ผู้อำนวยการแล้วพ่อบ้านให้ให้ให้ขนย้ายของขึ้นที่สูงอืม
แล้วก็บอกว่าแจ้งว่ามีเขื่อนแตกหรืออะไรแหละแล้วก็กำแพงพัง
เห็นว่าสิ่งของอะไรต่างต่างใช่โดนกวาดไปหมดเลยคือก่อนหน้านี้น่ะ
เคยมีปีก่อนที่คือท่วมแบบนี้แหละแต่ว่าท่วมแค่ครึ่งเข่า
ก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ขนาดนี้แต่ในปีนี้หนักมากเลย
ตั้งแต่อยู่ที่นี่ไม่เคยคิดว่าจะท่วมขนาด ใช่ค่ะ ที่เราเห็นข้างหน้าเนี่ยค่ะ
น้ำประมาณนี้ข้างในนี้สาหัสกว่านี้ไหมข้างในนี้ขึ้นไปตึกชั้นหนึ่งเลย
ตรงนั้นเลยค่ะ ประมาณสองเมตรกว่า ใช่สองเมตรกว่า
ต้องลำเลียงคนไข้จากตึกผู้ป่วยในหญิงขึ้นไปตึกผู้ป่วยในชาย
แล้วก็เครื่องมือแพทย์ทุกอย่างที่เป็นแบบเครื่องมือที่จำเป็นที่ต้องขนย้ายค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่สบายใจขึ้นคือว่าผู้ป่วยกำลังจะเคลื่อนย้ายออกจากที่โรงพยาบาลทั้งหมดแล้ว ใช่ค่ะตอนนี้เหลือ
เหลือห้าคนสุดท้ายใช่ใช่
ล็อตสุดท้าย ใช้การเคลื่อนย้ายที่ค่อนข้างที่จะละเอียดนิดนึง ใช่ค่ะ ต้องมีทีมเคลื่อนย้ายที่แบบควบคุมการติดเชื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อสู่ชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบพระคุณคุณพยาบาลมากนะคะ
บุคลากรทางการแพทย์ที่วันนี้เมื่อสักครู่ที่เดินออกมาพอดี เอ่อแล้วก็แล้วก็เลย
รบกวนสอบถามข้อมูลท่านนะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยเราเข้าไปในในโรงพยาบาลแล้ว
เราจะเห็นว่าภายในโรงพยาบาลเองเนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะ เสียหายค่อนข้างที่จะหนักนะคะ
เพราะว่าพอเราเดินลงไปเนี่ยตอนนี้นะคะคุณผู้ชมน้ำจะประมาณนี้
แต่พอเราเดินไปถึงบริเวณห้องโถงนะคะน้ำจะขึ้นมาระดับเอวเลย
เกือบหนึ่งเมตรเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวจะพาทัวร์โรงพยาบาลนะคะ
น้ำตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นการทะลักมาของน้ำจากเอ่อ
เขื่อนลำปะทาวแล้วก็ลำน้ำชีที่มาผสมกันนะคะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะหันให้ให้ทางช่างภาพเข้าไปดูนะคะ อุปกรณ์ต่างต่างทางโรงพยาบาลเนี่ย
นำมาขวางทางน้ำไว้ เมื่อสักครู่คุณพยาบาลบอกว่าน้ำมาเร็วมาก
ทุกอย่างโดนซัดไปหมดเลย ต้องมาเอาเก้าอี้เนี่ยมาขวางไว้นะคะ
เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายไปมากกว่านี้
นี่นะคะเสียหายทั้งหมดเลยห้องน้ำหญิงนะคะแล้วก็ทางเดิน
โหสูง เราได้สอบถาม ทางเจ้าหน้าที่ที่มาปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือ
แล้วก็กู้ภัยผู้ประสบอุทธกภัยที่โรงพยาบาลบำเน็ตนรงค์นะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยสามวัน
มาถึงเนี่ยน้ำลงไปแล้วถ้าคุณผู้ชมไม่เอ่อ
ไม่แน่ใจว่าลงขนาดไหนเดี๋ยวเราจะดูที่ผนังนะคะ
ลงไปประมาณสักยี่สิบถึงสามสิบเซน อืม นั่นหมายถึงว่าก่อนหน้านี้
คือระดับหน้าอกเลย นี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะคะ
ที่โรงพยาบาลบำเน็ตนรงจังหวัดชายภูมินะคะ
คือบริเวณที่คุณวิมลวันยืนอยู่เนี่ย

แล้วเขาบอกว่าพยาบาลที่เดินออกมาจากด้านในบอกว่า
น้ำข้างในสูงมากกว่าสองเมตร
คือท่วมหัวเลย เออ ชั้นหนึ่งอะ
เอาตอนนี้ก็ต้องรอนะคะเจ้าหน้าที่เนี่ย
นำผู้ป่วยซึ่งชุดสุดท้ายเนี่ย

คือหลายที่หลายจังหวัดเลยบอกว่าเนี่ย
หนักที่สุดในรอบสิบปีนะคะ ที่อุ้มผางเหมือนกัน
เขาบอกว่าน้ำป่าก็ไหลทะลักเข้ามาท่วมไม่มีใครทันตั้งตัวเลยนะคะ
น้ำสูงนับเมตรซัดบ้านลอยหายแล้วก็มีรายงานรีสอร์ทหลายแห่ง
น้ำท่วมจมเสียหายเหมือนกันเจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลัง
ซึ่งเป็นอำเภอที่ตั้งอยู่บนยอดดอยสูงชัน การเดินทางก็ยากลำบากในจังหวัดตากเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าฝนตกหนักทั้งคืนช่วงเช้าของวัน
นี้ก็ยังตกอยู่ส่งผลให้น้ำป่าจากลำห้วยอุ้มผางจากยอดดอยค่ะ
ไหลลงมาแล้วก็เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนนับร้อยหลังคาเรือน
ท่วมรีสอร์ทหลายแห่งที่สร้างติดลำห้วยอุ้มผาง ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวในหมู่บ้าน
ใหม่ท่าแพ ตำบลอุ้มผางค่ะ ความแรงของน้ำขนาดไหน
ก็ขนาดที่ซัดเอาบ้านเรือนขนาดเล็กเนี่ยลอยไปพร้อมกับกระแสน้ำป่าเลยนะคะ
ขณะที่บ้านบางหลังที่ยังอยู่น้ำก็ท่วมสูงมิดเกือบถึงหลังคาค่ะ
สัตว์เลี้ยงเกษตรกรที่เลี้ยงไว้ติดแนวลำห้วยอุ้มผางไม่สามารถขนย้ายได้นะคะ
ถูกน้ำพัดหายไปจำนวนมาก และยังมีรถยนต์รถจักรยานยนต์
ชาวบ้านจมน้ำไปหลายคันเพราะว่าขนย้ายหนีไม่ทันเหมือนกันขณะเดียวกันค่ะ
จังหวัดตากซึ่งเป็นถนนสายสำคัญเชื่อมต่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดต่างของอำเภออุ้มผางเนี่ย
ปรากฏว่าน้ำป่าทะลักแนวลำห้วยกลางหมู่บ้านไหลเข้าท่วมถนนสูงกว่าหนึ่งเมตร
ตอนนี้รถทุกชนิดไม่สามารถสัญจรได้แล้วนะคะ
กู้ชีพกู้ภัยระดมนำเรือยางซึ่งเป็นเรือนำเที่ยวร่องแก่งเนี่ยต้องเอามาใช้ค่ะ
ในงานนี้ให้กลายเป็นเรือกู้ภัยแทนช่วยชีวิตชาวบ้านนะคะ
แล้วก็ต้องทำงานแข่งกับเวลาเพราะฝนตกหนักระดับน้ำเนี่ยค่ะ
ไม่ลดเลยนะคะสูงขึ้นต่อเนื่อง นายเสด็จชัยสุวรรณจันทร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลอุ้มผาง
บอกว่ายังไม่รู้ฝนจะตกลงมามากกว่านี้ไหมแต่ขอให้ประชาชนรีบขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูง
อบพยพเด็กคนชะลาออกไปอยู่ที่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าตอนนี้รับประกันไม่ได้ว่าน้ำ
จะสูงมากขึ้นขนาดไหนค่ะ ด้านกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า
ฝนจะถล่มหนักถึงหกสิบจังหวัดทั้งภาคกลางภาคตะวันออกนะคะ
จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ และภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคใต้
ฝนตกหนักบางแห่งรวมทั้งกรุงเทพมหานครปริมณฑล
ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงต้องระวังอันตรายจากฝนตกหนัก
ฝนตกสะสมที่จะทำให้เกิดทั้งน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในระยะนี้เอาไว้ด้วยนะคะ